คุณผู้ชมเคยเห็นงานวัดงานบุญไหมฮะเขาจะมีการประดับประดาไฟ
ไม่ว่าจะเป็นไฟกิ่งไฟก้านทำเป็นรูปกังหัน

แต่ว่าตอนติดตั้งนะครับช่างขนไฟก้านแบบนี้
ยกขึ้นนั่งร้านแล้วมันไปโดนกับสายไฟแรงสูง
ร่วงลงมาจากนั่งร้านนี้สูงหกเมตร

ไฟแบบนี้ที่ประดับประดางานนี้ยังไม่เริ่มเลยนะคุณ
ใช่ค่ะ จะเริ่มวันนี้นะฮะแต่มันมีเหตุแบบนี้ซะก่อนนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งช่วยเหลือนายสมชายดุษฎีอายุ ยี่สิบสี่ ปี

คุณผู้ชมฮะ ตาแข็งเลย
ส่วนผู้เป็นแม่ก็นั่งอยู่ใกล้บอกว่า
อย่าเป็นอะไรนะอย่าเป็นอะไรนะสู้เข้าไว้นะครับ
คือนายสมชายปีนขึ้นไปติดตั้งก้านไฟประดับอยู่บนนั่งร้านเหล็กสูงหกเมตรนะครับ
บริเวณริมน้ำของวัดบางน้อย
ตำบลจอมปลวกอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
แต่ตอนที่ขนไอ้ไฟก้านขึ้นไปไอ้ไฟมันก็ยาวใช่ไหมคุณ
มันเป็นแท่งเหล็กแบบนี้แล้วประดับไฟไว้นะฮะ
จะเอาไปเสียบข้างบนปรากฏมันยาวฮะ
ไปถูกสายไฟแรงสูงไฟช็อตตัวเขาแข็งเลยนะ
เสร็จแล้วก็หงายท้องตกจากนั่งร้าน
ศีรษะกระแทกกับพื้นอย่างแรงนะครับ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงหนุ่มช่างไฟรายนี้
นอนอยู่กับพื้นหายใจรวยรินแล้วก็ตาค้าง
ศีรษะมีบาดแผลแตกเลือดไหลจำนวนมาก
แล้วก็ตามลำตัวมีแผลไฟไหม้นะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์นะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าวัด

ตอนเกิดเหตุผมกำลังทำงานอยู่ข้างล่าง
จู่ก็เห็นไฟมันแป๊บขึ้นมาด้านบน
จากนั้นช่างไฟก็คือนายสมชาย
ตัวแข็งแล้วก็หงายหลังร่วงลงมาจากนั่งร้านทันทีนะฮะ

เพราะกลัวว่ายิ่งช่วยเนี่ยเดี๋ยวจะยิ่งเสียชีวิตนะฮะ
ปรากฏว่าเขายอมเปิดเผยนะบอกว่า
ช่างไฟก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรมาก

อันนี้เป็นตัวอย่างนะด้านขวาไม่ใช่เหตุการณ์จริง
แต่ว่าเป็นตัวอย่างตอนที่ขึ้นไปประดับประดาเนี่ย
ทีนี้ช่างก็ต้องยกขึ้นไปทั้งก้านเลยใช่ไหมฮะ
ก้านมันยาวแต่ปลายของก้านดันไปโดนกับสายไฟแรงสูง

งานมันไม่ค่อยมีช่วงหลังงานไม่ค่อยมี

อันตรายเหมือนกันนะการทำงานแบบนี้ ใช่นะครับฟังเสียงหน่อยฮะ ผมเห็นแสงแสงแป๊บผมหันขึ้นไปดู ดีมันแข็งไงตัวแล้วก็ตกลงมา กระแทกพื้น ตอนนั้นตกใจไหม อึ้ง เราก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเพราะมันมันมัน

นี่นะครับส่วนอาการของนายสมชาย
ตกลงมาแบบนี้นะฮะคืออาการหนักสุดก็คือ

เพราะว่ากระโหลกร้าวหลายจุดนะหมอบอกแบบนี้

ก็ยังอยู่ในอาการโคม่าอยู่นะครับ